คุณผู้ชมค่ะสมมงนางเอกจริงเรียกว่าฮอตข้ามปีนะคะ
สำหรับเบลล่ารานีคนนี้นะคะงานเยอะงานแน่นตั้งแต่ต้นปี
พรีเซนเตอร์ฟาดจุกฟาดเรียบเลยจ้ะ แน่นมาก
ไปดูนิดนึงแล้วกันเมื่อวานนี้ออกงานอีเวนต์
เมื่อวานนี้ค่ะสาวเบลล่ามาปรากฏตัวในฐานะพรีเซนเตอร์
แบรนด์รองเท้ายี่ห้อดังนะมาในลุคแบบเจ้าหญิงแสนสวย
Princess พร้อมโชว์กับนักร้องดัง
ก็มีโบกี้ไลออนแล้วก็เดอะทอยนะคะ
เรียกว่ารวมความฮอตทั้งนางเอกแล้วก็นักร้องเนี่ย
มาอยู่ด้วยกันในเวทีเดียวเลยนี่แหละเนาะ
แล้วก็ในงานนี้เองค่ะนางเอกดังก็ได้มาเคลียร์ประเด็น
หลังจากที่โผล่ไปคอมเมนต์ในโพสต์ของนางเอกต่างช่องคุณมินพีชยา
ซึ่งสาวมินค่ะโพสต์เอาไว้ทำนองว่า
ผู้หญิงเนี่ยต้องไม่หยุดสวยและไม่หยุดหาเงิน

ซึ่งสาวเบลล่าค่ะก็ได้ไปคอมเมนต์ใต้แคปชั่นนี้ด้วยนะ
บอกว่าประโยคสุดท้ายชนะเลิศค่ะ
นะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็พอคอมเมนต์แบบนี้ก็เลยโดนโยงค่ะ

หรือผู้ชายที่เข้ามาต้องรวยกว่า
ซึ่งตัวเบลล่าเลยขอเคลียร์ประเด็นนะคะ
ว่าประโยคสุดท้ายของเธอก็คือเธอเนี่ยอยากสวย
แล้วก็มีหมู่บ้านแบบสาวมินก็เท่านั้นเอง
ส่วนเรื่องหนุ่มที่จะเข้ามาค่ะ

เพราะว่าอยากได้คนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ
ที่สำคัญเธอขอรวยด้วยตัวเองดีกว่านะคะ
คือเราแข่งกับเขาไม่ได้เลยนะ
เพราะเขาเป็นเจ้าของหมู่บ้าน

สร้างหมู่บ้านสู้ไหมอะ
ไม่ได้มองอะไรขนาดนั้นนะ

คนที่จะเข้ามาต้องรวยกว่าเบลไหม ไม่

เราเลือกที่ความสุขและความสบายใจ
เราเลือกที่ความสุขและความสบายใจ

มีบ้านแล้วค่ะก็ยังไม่พอนะ

เพราะว่าที่ดินผืนนี้คุณแม่ปรานีควักกระเป๋าเลย
ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดลูกสาวที่ผ่านมาเป็นที่ดินค่ะ
ริมแม่น้ำโขงบรรยากาศมันชิว

แม่ลูกคู่นี้เขาขิงกันจริง
ให้กลับมาสมมุติให้ฉันห้าสิบ
ห้าสิบไร่ฉันให้เธอร้อยไร่เอาสิฟังเสียงค่ะ
ที่ดิน ใช่ค่ะก็
เป็นทั้งได้เรื่องของการลงทุนด้วยเป็นทรัพย์สินด้วย

เพราะว่าให้เบลมาเซ็นเอกสาร
เบาแม่ เบาแม่
จำหัวที่ดินได้เพราะว่าเบลเคยเซ็นเอาไว้ใช่ป่ะ
อย่าบอกนะว่าซื้อที่ดินให้อะ
อย่าบอกนะว่าเป็นของขวัญวันเกิดเรา

แต่ก็เซอร์ไพรส์อยู่ดีค่ะพอแบบได้มาเป็นโฉนดแล้วอย่างนี้

ไม่ทราบเลย เพราะว่าแม่เก็บเงิน
เศรษฐีที่ดิน ไม่ถึงขนาดนั้น

หนุ่มต่อจากนี้ไปคนที่จะมาขายขนมจีบเบลล่าคุณรู้แล้วนะ

คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายที่เรื่องดราม่าก่อนหน้านี้ละกันยังจำกันได้ดีอะเนาะ
แฟนคลับนำมาโพสต์เป็นคลิปที่ถ่ายสาวเบลล่าที่สนามบิน
แล้วในคลิปเนี่ยเบลล่าถามคนในคลิปว่ารู้ไฟได้ยังไง

ซึ่งตัวเบลล่าก็เคลียร์นะคะว่ากลุ่มแฟนคลับที่ถ่ายคลิปเนี่ยโอ๊ยพี่สนิทกัน
เป็นแฟนคลับที่สนิทกันดีค่ะ
แล้วก็ไฟล์บินของตัวเบลล่าเองเนี่ยก็เป็นคนแจ้งนั่นแหละ

เออนะคุณผู้ชมโนดราม่านะคะเพราะว่าเขาสนิทกัน
ค่ะอืมนะคะก็เคลียร์กันไปหมดเลยเนาะ